พาคุณผู้ชมไปดูพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้นะคะ
ช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะเป็นอุบัติเหตุเรือหางยาว
ปกติเราจะเห็นเรือหางยาวเนี่ยเครื่องเขาก็จะใช้มีคนบังคับอยู่ด้านหลังใช่ไหมคะ
แล้วก็จะวิ่งด้วยความเร็วปรากฏว่าเรือหางยาวลำนี้นะคะ
เป็นช่วงจังหวะตีเข้าโค้งไม่รู้ว่าเข้าโค้งพลาดหรือไม่ทันเห็นหรืออย่างไร
แต่การเข้าโค้งครั้งนี้ทำให้เขาเสียชีวิตเลย
แล้วมีคนถ่ายวินาทีอุบัติเหตุเอาไว้ได้ค่ะ
นี่ค่ะโอ้โหถึงจะไม่ได้เห็นในระยะใกล้แต่คุณผู้ชมเอามีอีกมุม

ถ่ายคลิปเนี่ยเขาถ่ายก็เหมือนถ่ายบรรยากาศทิวทัศน์ทั่วไป
คือเป็นชาวบ้านที่นั่งอยู่ริมน้ำค่ะถ่ายบรรยากาศทั่วไป
จังหวะเรือหางยาวแล่นผ่านหน้าแล้วเนี่ยค่ะ
คือเสยเข้าไปเอาจริงนะเห็นจังหวะว่าโดนคนเลยอะ
กล้องมือถืออันนี้นะคะเป็นหลักฐานที่อยู่ในเครื่องของนายเจษฎากรศรีทาจันทร์ค่ะ
ชาวบ้านที่นั่งอยู่ริมน้ำไม่คิดเลยว่าแค่ถ่ายภาพบรรยากาศ
จะกลายเป็นหลักฐานของอุบัติเหตุที่มีคนเสียชีวิตหนึ่งศพ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสี่โมงเย็นนี้เองในคลองกรยา
ที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ

คือเรือลำที่แล่นตรงมาเนี่ย

ชนคนที่เป็นคนขับเรือหางยาวคันที่เลี้ยวขวา
ใช่ที่เขาเลี้ยวแล้วท้ายมันปัดออกไปพอดีค่ะ

ผู้ตายเนี่ยคือนายประสิทธิ์นาดำอายุสามสิบสองปีนะคะ
สภาพศีรษะคือมีบาดแผลชะกันเลย
ก็แน่นอนแหละก็คือถูกหัวเรือกระแทกนะคะ

ร่างกายก็มีร่องรอยบาดแผลจากการถูกความร้อนของเครื่องเรือด้วยค่ะ
ส่วนคนเจ็บเนี่ยทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางน้ำ
แล้วก็มูลนิธิร่วมกับตันยูก็นำไปส่งโรงพยาบาลแล้ว

พ่อกับแม่นายประสิทธิ์ผู้ตายมาถึงที่เกิดเหตุ
โอ้โหทำได้แค่ร้องไห้อะค่ะ

ลูกชายดื่มเหล้ากันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
จนเมาเลยพ่อก็ไปเรียกขึ้นมานอนบนบ้าน
พอตื่นมาก็บอกเดี๋ยวจะออกไปเอาของที่บ้านญาตินะคะ

สักพักนึงเอ๊ะทำไมเสียงเรือมันเงียบไป

ออกมาเอ๊ะงงว่าทำไมเสียงเรือมันเงียบไป
พอเดินออกมาดูเท่านั้นแหละค่ะโอ้โหลมแทบจับ
ได้คุยกับคุณสารวุฒิพลเมืองดีที่กระโดดลงไปช่วยคนเจ็บ

คือบ้านเขาอยู่ไม่ไกลเนี่ยคนนี้คนนี้พลเมืองดีนะ
เขาบอกจังหวะเรือแล่นผ่านบ้านเขาก็ได้ยินเสียงเครื่องยนต์
แล้วอยู่เสียงเรือมันก็หายไป
พอรู้ว่ามีเรือชนกันเนี่ยเขากระโดดลงไปเลยค่ะ เรือจมอยู่ตรงนี้ แล้วคนแล้วคนนะครับ หา หาไม่เจอ
เมืองต้นคนขับที่เสียชีวิตเนี่ยจมอยู่ข้างเครื่องเรือลำที่จมน้ำนะคะ
ก็มีเลือดออกที่ศีรษะเยอะเพราะว่าโดนกระแทกเข้าไปอย่างจัง
ทางด้านของพนักงานสอบสวนมีการถ่ายภาพแล้วก็บันทึกที่เกิดเหตุ
แล้วเตรียมนำคลิปเชิญผู้เกี่ยวข้องไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สพบางบ่อแล้ว
ส่วนร่างผู้ตายเนี่ยเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยู
นำส่งนิติเวชโรงพยาบาลบางบ่อแล้วค่ะ

คือเรือที่จะชนกันมีโอกาสยากมากนะฮะ
ไม่น่าเชื่อแต่ก็เกิดขึ้นจริงจริง